ยังไม่หมดเพียงแค่นั้นค่ะ สุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่เนี่ยก็เตรียมที่จะทุ่มงบประมาณเต็มที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท ค่ะ
เป็นการเนรมิตเรียกว่าเป็น Elephant World หรือว่าโลกของช้าง
รวมถึงจะมีการพัฒนาศูนย์คชศึกษาหมู่บ้านช้างที่อำเภอท่าตูมเนี่ยนะคะให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เพื่อที่จะสร้างรายได้ดึงดูดเม็ดเงินเข้าจังหวัดด้วยนะคะ ติดตามรายละเอียดเรื่องนี้พร้อมกันจากคุณยุธยาตุ้มมีค่ะ
การแสดงของช้างแสนรู้ที่ลานแสดงช้างศูนย์โฆษศึกษาอำเภอท่าตูม

เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สามารถต่อยอดกระตุ้นเศรษฐกิจได้เป็นอย่างดี
จังหวัดสุรินจึงนำงบประมาณ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ล้านบาท
ที่ได้รับการจัดสรรงบประมาณกลุ่มจังหวัดจากรัฐบาล
ตามโครงการแนวทางการสร้างความเข้มแข็งและยั่งยืนให้กับเศรษฐกิจภายในประเทศ ไปสร้าง Elephant World หรือโลกของช้าง ปัจจุบันเนี่ยก็มีช้างอยู่จังหวัดสุรินทร์ก็คาดว่าประมาณสัก สี่ร้อยถึงห้าร้อย เชือกนะครับ แต่ว่าเรามีช้างอยู่ในศูนย์โคชศึกษาเนี่ยก็ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย เชือกครับ
มีได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลนี้ก็ถือเป็นคุณประโยชน์อย่างยิ่ง
ต่อจังหวัดสุรินทร์แล้วก็ต่อช้างนะครับช้างสุรินทร์
เพราะว่าก็ถือเป็นการท่องเที่ยวอย่างหนึ่งซึ่งสามารถที่จะโปรโมท
สามารถที่จะดึงดูดให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาจำนวนมากขึ้นนะครับ
โดยโครงการโลกของช้างจะพัฒนาพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติป่าภูดิน
เนื้อที่เกือบ สามพัน ไร่ให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว
เกี่ยวกับช้างครบวงจรที่มีคุณภาพ
ควบคู่กับการอนุรักษ์ช้างและวิถีชีวิตท้องถิ่น
สามารถรองรับการหลั่งไหลของนักท่องเที่ยว

ซึ่งมีที่ตั้งอยู่บนพื้นที่ยุทธศาสตร์เส้นทางท่องเที่ยวที่เหมาะสม
เชื่อมโยงเข้าสู่นครวัดนครธม
ประเทศกัมพูชาได้สะดวกและรวดเร็วที่สุด
จังหวัดสุรินทร์สามารถจะนำมาผนวกต่อเนื่องกัน
เพื่อให้เป็นการท่องเที่ยวที่เป็นแพ็คเกจ
นักท่องเที่ยวสามารถเข้ามาดูในจังหวัดสุรินทร์
มาดูช้างมาดูโบราณสถานมาซื้อผ้าไหม
เสร็จแล้วก็เดินทางไปเที่ยวเสียมเรียบได้นะครับ
โดยการเดินทางผ่านชายแดนช่องจอมเข้าไป
นะครับ ระยะทางก็ไม่ไกลอย่างที่ผมเรียน

ในหลายๆอย่างหลายๆที่พร้อมๆกันครับ

ทำให้มีสิ่งปลูกสร้างภายในโครงการโลกของช้าง
โรงช้างสำคัญลานแสดงช้างโรงฝึกช้าง
พิพิธภัณฑ์ที่เป็นศูนย์กลางการเรียนรู้
รวมถึงโรงหนังสามมิติและหอคอยชมวิวเป็นต้น
สำหรับโครงการโลกของช้างนี่จะมีประโยชน์ก็คือว่า
ไม่ให้มีช้างเนี่ยไปเร่ร่อนในที่ต่างๆนะครับ
ให้ช้างของเราเนี่ยได้อยู่เป็นหลักแหล่งนะครับ
อันนั้นในอาจจะเป็นในเชิงลับนะครับ

เพื่อพัฒนาเศรษฐกิจของจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงในเรื่องการท่องเที่ยวนะครับ
เพราะว่าเราจะมีอาชีพอื่นตามมาจำนวนมาก

ให้กับพี่น้องจังหวัดสุรินทร์ได้เป็นอย่างดีครับ
ทั้งหมดนี้เป็นความพยายามของจังหวัดสุรินท

เป็นอุตสาหกรรมที่นำรายได้หลักเข้าสู่พื้นที่
แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะทำให้คนในจังหวัดสุรินทร์
รวมถึงคนไทยทุกคนเห็นความสำคัญของช้าง
สมกับเป็นสัตว์คู่บ้านคู่เมืองมายาวนาน
ยุธยาตุ้มมีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน